มาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับ
เพราะว่าเด็กชายวัยสิบสี่ปีเท่านั้นเองนะฮะ
เอาอาวุธปืนมาจ่อคอของเด็กชายวัยสิบหกปี
แล้วก็ยิงเข้าไปทะลุคอนะครับ

ที่สำคัญเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคนอื่นเยอะเลย
เพราะตรงนี้เป็นแถวสนามกีฬาและเป็นหน้าโรงเรียนด้วยคุณ
ก็จะมีเด็กมายืนกันเต็มตรงนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงยิมเนเซียมสนามกีฬาทุ่งแจ้ง
ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ
ตำรวจสพเมืองตรังพบนายเบสอายุสิบหกปีนะฮะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนหงายหายใจรวยริน
มีบาดแผลกระสุนปืนไม่ทราบขนาดยิงเข้าที่ต้นคอหนึ่งนัด

หน่วยกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตรัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสถานที่ที่ถือว่าโอ้โหคนเยอะฮะ
เยื้องกับหน้าโรงเรียนสภาราชินีสอง
แล้วก็เป็นช่วงเลิกเรียนพอดีนะครับ
พยานระบุว่าเห็นคนเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาจอด

จอดแล้วก็เดินมานั่งก้มหน้าก้มตา
เล่นโทรศัพท์มือถือบนขอบปูนทางเท้าตรงนี้
จากนั้นมีชายสองคนขี่แล้วก็ซ้อนรถจักรยานยนต์กันมา
ก่อนที่คนซ้อนสวมหน้ากากอนามัยเดินลงจากรถ
แล้วก็ใช้อาวุธปืนมาจ่อต้นคอของนายเบส

โดยไม่ได้พูดคุยกันแม้แต่คำเดียว
จากนั้นผู้ก่อเหตุแล้วก็คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็พากันหลบหนีนะครับ
ผู้ปกครองพาผู้ก่อเหตุมามอบตัว
คุณน่าตกใจมากผู้ก่อเหตุนะ
ขณะที่อยู่กับผู้ปกครองนะฮะรับสาภาพว่าเป็นคนยิงครับ
ก็คือนายแบงค์ครับอายุสิบหกปีเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
โดยเขาก็ไม่ได้เรียนหนังสือจบชั้นปห้า
แล้วก็รู้จักกับคนบาดเจ็บด้วยนะ
ช่วงเดือนก่อนเพื่อนของคนบาดเจ็บทะเลาะกับผม
เข้ามาเตะและพยายามใช้มีดแทงผมแต่ผมหนีออกมาได้
แล้ววันต่อมาไปหาคนเจ็บกะจะเข้าไปเคลียร์
ปรากฏว่าทางฝั่งคนเจ็บหรือว่านายเบสอายุสิบหกเนี่ยฮะ
ก็ขู่เขาบอกว่าระวังไว้จะตายไม่รู้ตัว

เมื่อวานนี้ขณะขับรถมากับเพื่อน
ก็คือมากับคนที่ใช้อาวุธปืนเนี่ยนะ

มาดูสาวในช่วงเลิกเรียน
แล้วก็มาเจอกับผู้บาดเจ็บพอดี โอ้เจอ

ก็เลยชักปืนมาจ่อคอแล้วก็ยิงเข้าคอเลยนะฮะ

ทั้งมือยิงแล้วก็ทั้งฝั่งคนเจ็บ
คือไม่ได้เรียนหนังสือแล้วนะฮะ

ได้มีการนำไปทิ้งในบ่อบำบัดน้ำเสียของเทศบาล

อันนี้ตามคำให้การคำรับสาภาพของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ซึ่งปืนกระบอกดังกล่าวนายเอบอกว่าประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
ให้ช่างเหล็กกลึงแล้วก็พกติดตัวตลอดเวลานะครับ
ส่วนวันนี้นักประดาน้ำลงพื้นที่ตรงบ่อบำบัดน้ำเสีย
ค้นหาปืนของกลางแต่ยังหาไม่พบนะฮะ
โดยตำรวจจะสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพ

คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็มีความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน
ก่อนจะนำตัวไปส่งสารเด็กและเยาวชนจังหวัดตรัง
ตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
ส่วนอาการของคนเจ็บก็คือนายเบสเนี่ยอาการยังโคม่านะฮะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายเบสไปหาปลากัดกับเพื่อนที่อำเภอนายง
ขากลับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดเล่นอยู่หน้าโรงยิมตรงนั้น
มาเจอกับผู้ก่อเหตุโดยบังเอิญนะครับ
ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ยิงกันแบบนี้นะฮะ

ก็กลายเป็นเรื่องสลดเลยนะคะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนก็คือว่า
ทำไมนักเรียนถึงมีปืนกัน ครับ
ทำไมถึงทำปืนกันเองแล้วพกปืน
แล้วก็ทำไมถึงหาปืนกันได้ง่ายเหลือเกิน